ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่จังหวัดชายนาฏนะฮะ
ตำรวจเนี่ยไปวางแผนนะครับในการซ้อนแผนนะไม่ใช่วางแผน
อ่าซ้อนแผนไปจับกลุ่มพระหนุ่มลูกหนึ่ง คากุฏิเลย ค่ะ อืม
เพราะว่านัดแนะหญิงสาวให้มาขายบริการทางเพศ ซื้อบริการทางเพศหญิงสาว
พระซื้อบริการทางเพศ เขาบอกเขานัดแนะผ่านทางทวิตเตอร์
เขาเจอหญิงคนนี้ขายบริการอยู่เอาไปดูนะฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงกุฏิ
น้อยตำรวจ อ้าวทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวทำไมหลวงพี่แก้ผ้าแก้
พอดเงี้ย แล้วดื่มเบียร์ด้วยเหรอเนี่ย พี่คะเอากระเป๋าหนูออกหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอโทษครับ ที่ทำเนี่ยทำเนี่ยเพื่อเตือนเตือนนะบอก แล้วก็ เป็นพระ ก็คือถ้าจะทำอะไร ให้สึกก่อน นะไม่ใช่มาทำอย่างนี้นะ ได้ครับ ครับ อ่า
ที่มาอบรมพระนี่ไม่ใช่ญาติพี่น้องที่ไหนนะฮะ ค่ะ
ก็หญิงสาวที่พระเขาติดต่อขอซื้อบริการทางเพศนั่นแหละ ทำอะไรกันเนี่ย อืม
ตอนนี้ตำรวจไปถึงนี่ตำรวจเขาซ้อนแผนนะฮะ
อันนี้คือแผนใช่ไหม ถอดเสื้อผ้าเนี่ยถอดเสื้อออกมาแล้วอะ ค่ะ
พระนี่แก้ผ้าอยู่เลยมีกระป๋องเบียร์อยู่ในกุฏิด้วย โอ้โห
อายุยี่สิบห้าปีนะฮะพระหนุ่มรูปนี้นะฮะ
สพเมืองชัยนาฏไปที่วัดแห่งหนึ่งนะครับในกุฏิเลย
คือหลวงพี่บีก็สารภาพแล้วฮะ บอกว่านัดแนะหญิงสาวให้มาเจอที่ห้องจริงที่กุฏินะ ค่ะ
โดยมาบวชเนี่ยมาบวชแก้บน ตั้งใจบวชแก้บนสามเดือน
แต่นี่แก้ร่างด้วยนี่ นี่เห็นไหมคือยังไม่ทันจะครบเลย อืม
ดีแตกซะแล้ว เขาก็ขอโทษเจ้าหน้าที่นะขอ
โทษพระที่วัดที่ทำให้เสื่อมเสียสุดท้ายก็ยอมศึกนะฮะ ค่ะ

ทีนี้หญิงสาวคนนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมไปอบรมสั่งสอนพระนะฮะเธอบอกเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ฮะเธอเนี่ยเล่นทวิตเตอร์นะแล้วก็มีผู้ชายทักมาหาก็เลยนัดแนะเจอกันซึ่งพอคุยไปคุยมาเนี่ยเอ้าเป็นพระเนี่ยเธอก็เลยมองว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพระรูปนี้ก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกเลยอยากจัดการกับมารศาสนา
ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ แล้วก็รับนัดพระรูปนี้มาหาที่กุฏิ พอเข้าไปในกุฏิแล้วอยู่ในกุฏิด้วยกัน เหตุการณ์ก็เป็นเหมือนที่เห็น คือพระก็ถอดสบงจีวรอะไรหมดแล้วเธอก็ถอดเสื้อ แล้วตำรวจก็มาถึงฮะ ค่ะ
มารู้ภายหลังว่าเป็นพระแล้วก็เราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นพระถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เขาก็ต้องไปทำกับคนอื่นคือเราก็เต็มใจที่จะทำทำให้สังคมรู้ว่าเป็นยังไงค่ะ
วันนี้ออกมาแฉเลย วันนี้คือก็คือออกมาแฉเลยค่ะ พร้อมที่จะที่จะแฉที่จะเปิดเปิดเลย
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ หญิงสาวคนนี้เนี่ย เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ขายบริการทางเพศนะ ที่เธอเล่นทวิตเตอร์เล่นโลกโซเชียลอะไรพวกนี้เนี่ยเธอก็แค่ต้องการหาคู่ นะแล้วพอเจอพระเนี่ยมาทักแล้วก็นัดแนะมาแบบนี้เธอก็เลยอยากปกป้องศาสนาอันค่ะ นี้เหตุผลของเธอนะ อ่านี่นะฮะชาวบ้านทราบข่าวก็มาดูกันใหญ่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ คือชาวบ้านบอกไม่เป็นไรนะฮะค่ะ อืม
แบบนี้ถือว่า ชาวบ้านไม่ได้เสื่อมศรัทธากับวัดหรือว่าพระรูปอื่น ถือว่าเป็นการจัดการพระที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากวัด ค่ะ
วันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่บ้านของ พระรูปนี้นะฮะ
ซึ่งศึกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นเป็นนายบีแล้วนะครับ
กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วบ้านอยู่ที่จังหวัดชายนาฏนี่แหละนะครับ
ได้เจอกับพ่อแม่แล้วก็ญาติของเขาด้วย คือทางพ่อกับแม่บอกว่าลูกชายเนี่ย
ตั้งใจบวชแก้บนสามเดือนนะก่อนหน้านี้ก็บวชแก้บนสามเดือนนี่แหละ
ก็มันก็ติดเรื่องของเข้าพรรษาอะไรด้วยก็เลยยังไม่ศึกเดี๋ยวจะรอหลังออกพรรษา
รับว่าลูกชายผิดจริงแต่ ลูกชายก็ยังไม่ได้ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิง นะ
ซึ่งคาใจมาก ที่ฝ่ายหญิงมาที่กุฏิของพระลูกชายเนี่ยทั้งๆที่รู้ว่าลูกชายเนี่ยบวชเป็นพระ
พาตำรวจมาด้วย นะมีนักข่าวมาด้วย มันเป็นการจัดฉากหรือเปล่า ค่ะ อืม
ตั้งใจที่จะใส่ร้ายให้ลูกชายเนี่ยต้องสึกหรือเปล่า ก็นั่นไง แต่ลูกชายแก้ผ้านะ
ทีนี้มันก็ต้องถามทางฝั่งของตัว อดีตพระที่เป็นลูกชายตัวเองด้วยนะฮะ
ส่วนที่ลูกชายก่อเหตุไปเนี่ยนะฮะทางฝั่งของบีเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาก็ต้องขอโทษ
เขายอมรับผิดทุกอย่าง แต่เขาบอกเขาขอเล่าความจริงในส่วนของเขาหน่อย
เขาเนี่ยได้พูดคุยกับฝ่ายหญิงเนี่ยรู้จักกันผ่านทวิตเตอร์ ฝ่ายหญิงทวิตหาคู่จริง
แล้วเขาเนี่ยนัดแนะกับฝ่ายหญิงแล้วเจอกันมาตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว เขาบอกรู้จักกันตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว อ๋อเหรอคะ
เมื่อวานนี้ทักไปอีกจริงเพื่อซื้อบริการทางเพศในราคา หนึ่งพัน บาทก็เหมือนกับที่เคยรู้จักกันมา
แต่เขาก็บอกไปบอกตอนนี้ผมบวชอยู่นะพี่ ซึ่งฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ปฏิเสธ ก็บอกแล้วด้วย
แล้วก็นัดให้มาเจอกันที่กุฏิที่วัดพร้อมกับฝากฝ่ายหญิงเนี่ยซื้อเบียร์มากระป๋องหนึ่งด้วย
ไปกันใหญ่ พอฝ่ายหญิงมาถึงก็เข้ามาในกุฏิ ตัวของบีบอกว่าตอนนั้นผมก็ดื่มเบียร์
แล้วก็นั่งพูดคุยกันนะ แต่ก็เริ่มแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าแม่
ส่วนฝ่ายหญิงก็ถอดเสื้อออกแต่ยังมีเสื้อชั้นในอยู่

พอผมเอื้อมมือไปจะแตะจะจับแค่นั้นแหละ
อยู่ตำรวจกับนักข่าวเปิดกุฏิเข้ามาเลย

เคาะประตูเรียกอะเนี่ยแล้วก็เปิดแล้วก็เจอเลย

มัน เป็นการ แบบจัดฉากจะกลั่นแกล้งหรือเปล่าไม่ใช่มาทำอย่างนี้นะ

ทีมข่าวของเราได้หลักฐานแชทข้อความระหว่างบีนะกับหญิงสาวที่มาหาเขาที่กุฏิ

ฝั่งซ้ายก็คืออดีตพระนะ ที่ส่งข้อความไปหาหญิงสาว
บอกผมเป็นพระเคยลงงานกับพี่ แต่ติดที่บวช มีเจ็ด
บอกเคยลงงานกับพี่ ไม่รู้เคยทำงานอะไรกัน
คราวนี้ก็ถามพี่เอาเท่าไหร่ครับพันบาทได้ไหม
ฝั่งหญิงสาวตอบว่าพี่ว่างช่วงเย็น
หลังจากนั้น บีซึ่งตอนนั้นบวชอยู่ทักไปอีกบอกถ้าพี่มาพี่โทรมาหาก่อนนะ
บีก็ตอบกลับฝั่งหญิงสาวก็ตอบกลับบอกค่ะ
นี่นะฮะ ก็เป็นการนัดแนะกันจริง
เราก็ไปคุยกับฝ่ายหญิงอีกครั้งนะฮะเธอยืนยันว่าเธอเล่นทวิตเตอร์เนี่ย
เพื่อหาคู่เท่านั้นแล้วโพสต์ระบุว่ารับสมัครผู้ชาย
หน้าตาดีสะอาดหนึ่งอัตราด่วนแล้วก็มีคนทักแชทมาเยอะแยะไปหมด
ก็พูดคุยกันไปสักพักหนึ่งฝ่ายชายนัดมาบอกอยากเจอ
ก็เลยขอดูรูปกันก่อน
ฝ่ายชายบอกผมบวชอยู่นะเป็นพระ
ก็เลยคิดว่าเออเป็นพระแล้วมาทำอย่างนี้ได้ยังไง

ปรึกษากับสื่อมวลชนในพื้นที่
ว่ามันมีเรื่องแบบนี้จะทำยังไงกันดี
ก็เลยเกิดการซ้อนแผนไปจับกลุ่มเพื่อเปิดโปรงเกิดขึ้น

เขาเป็นพระเราก็เลยเออเป็นพระแล้วมาทำอย่างนี้ได้ไงอะ

ก็เลยไม่รู้จะทำไง
ก็เลยวางโทรศัพท์ไปก่อนแล้วก็คิด
คิดแล้วก็ปรึกษากับพี่นักข่าวพื้นที่
เขาก็มีการแชทมาอาณาจารย์ส่งรูปมาอะไรมาอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอเราเข้าไปเนี่ยเขาก็เปิดเบียร์ทาน

ก็เลยบอกว่าเปิ้ลสูบบุหรี่ไม่ได้เพราะเปิ้ลแพ้แพ้ควันบุหรี่

เขาก็ถอดจีวอนคือแก้ร่อนจ้อนเลยไม่มีอะไรเลย
พอไม่มีอะไรเลยเปิ้ลก็คือความด้วยว่าจะทำให้มันเนียนอะ
ก็เลยถอดเสื้อออกถอดเสื้อออกแล้วก็จะเหลือแต่ซับใน
เขาก็เริ่มมาลวนลามแล้วเริ่มมาจับ
เอาเป็นว่าหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นตัวของ ในบีเองนะฮะ
อดีตพระหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยอมรับผิดกันแล้วกัน

ค่ะ อ่า
แต่เห็นบอกว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกลับกับฝ่ายหญิงอยู่เหมือนกัน
อันนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกันนะคะครับ